วุ่นทั้งเมืองเพราะคุณคนเดียวเนี่ย
ตอนนี้ตาม Fortuner ป้ายแดงครับ
รู้สึกขับรถไม่ชำนาญทางด้วยนะครับ

ตำรวจทำการอันนี้แล้ว ตรวจตรวจปิดล้อมแล้วฮะตำรวจปิดล้อมแล้ว ดูสภาพเมืองก็รู้นี่คือกลางเมืองเชียงใหม่เลย
กลางเมืองเชียงใหม่เลยนี่คือประมาณแปดโมงครึ่ง

ก็น่าจะยันหว่างมาแล้วครับคุณผู้ชมฮะ

ตำรวจสายตรวจสพเมืองเชียงใหม่คุณผู้ชม
ทีแรกชาวบ้านแจ้งบอกว่ารถคันนี้นะ

รูปร่างทวมนอนอยู่ที่เบาะคนขับ

ผ่านไปห้านาทีเขาก็เปิดประตูออกมา
ว่าคุณผู้ชมฮะไอ้จังหวะเปิดประตูออกมานะตำรวจเล่าบอกว่าโอ้โห
กลิ่นมันมันชนจมูกออกมาเลยดอม ละมุด ละมุดพุ่ง ละมุดเหรอ
ชนเนี่ยฮะจังหวะนี้ชนจมูกมาขนาดใส่หน้ากากอนามัยนะ
กินผลไม้มา อ๋อ ไม่ใช่ครับกินเหล้านี่แหละดอม อ่า
โอ้โหนี่แหละครับพอสอบถามก็พูดจาวกไปวนมา
เจ้าหน้าที่จึงขอให้ย้ายรถไปจอดริมถนนแต่ชายคนดังกล่าวขับรถออกไปครับ
กระทั่งมาสกัดให้หยุดจอดได้ที่หน้าวัดพันอ้นกลางเมืองเชียงใหม่
ผู้ชายคนดังกล่าวตอบแบบงงๆบอกรถเสียเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยฟอร์จูเนอร์ โฉม ใหม่สุด ป้ายแดง ป้าย แดง อ่า
บอก รถเสียแล้วก็เอาเอกสารยืนยันการซ่อมให้ดูด้วยนะรถเสีย
พอถามว่าไปดื่มเหล้าที่ไหนมานะเขาก็บอกว่า
ดื่มเหล้าในเมืองมา เออ อ๋อ
แล้วเดี๋ยวจะไปไหนต่อรู้ไหม จะไปไหนต่อรู้ไหมจะไปไหว้พระ จะไปไหน
กะว่าสั่งปั๊บจะไปไหว้พระที่วัดสิงห์วรมหาวิหารครับ
ตำรวจก็นะฮะขับรถของผู้ชายคนนี้ไปเก็บโรงพักก่อน
พี่นั่งไปด้วยนั่งไปด้วยเดี๋ยวไปรอสั่งเมาที่โรงพักหน่อย
แล้วก็ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ครับนะครับที่ไปกินเหล้าในเมืองมาเนี่ยนะกินเหล้าในเมืองมายันหว่างเนี่ย
วัดปริมาณแอลกอฮอล์ได้สองร้อย สองร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ โอ้โห

พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาขับรถขณะเมาสุรา
แล้วก็ให้ประกันตัวไปในวงเงินสองหมื่นบาท
แล้วเดี๋ยวจะนัดนำตัวส่งฟ้องศาลจังหวัดเชียงใหม่
ในข้อหาเมาแล้วขับหลับไม่เป็นที่ต่อไปครับ

เคยได้ยินแต่อะไรนะผับไม่เข้าเหล้าไม่กินเช็คอินแต่วัด
แต่อันนี้เหล้าก็กินและกำลังจะไปเช็คอินที่วัด